ทีนี้คุณผู้ชมทวงถามกันมาเยอะมากบอกว่าช่วยพูดเรื่องบัตรเสียหน่อยได้ไหม
ไอ้สองล้านอะห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์มันเสียอะไรเยอะขนาดนั้น
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมทีมข่าวการเมืองของไทยรัฐทีวี
รวบรวมสถิติบัตรเสียในการเลือกตั้งแต่ละครั้งมาให้คุณผู้ชมดู
มาดูกันหน่อยสิว่าในแต่ละปีที่เรามีการเลือกตั้งกันมาเนี่ยบัตรเสียมันมีเยอะ
มากหรือน้อยเท่าไหร่แล้วบัตรเสียในครั้งนี้ถือว่าเยอะเกินไปไหม
ติดตามพร้อมกันเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเอาใกล้ใกล้
ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
บัตรเสียเนี่ยนะคะมีทั้งหมดในวันเอ่อเลือกตั้งสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
นางสาวยิ่งรักได้เป็นนายกนะ บัตรเสียเนี่ย ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เท่ากับสองล้านสี่หมื่นสองร้อยหกสิบเอ็ดใบนี่เฉพาะบัตรเสียนะ
ยังไม่นับโหวตโนนะคะเอาบัตรเสียอย่างเดียวย้อนถอยกลับไปอีกค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครั้งนั้นนายสมัครสุนทรเวชได้เป็นนายก
บัตรเสียมีทั้งหมด สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ใบ
นี่ถือว่าบัตรเสียน้อยมากถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านะคะ
ถัดถอยลงมาอีกค่ะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
รัฐบาลของนายทักษิณชินวัฒน์ รอบสอง
บัตรเสียมีทั้งหมด ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นกว่าใบ
และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ บัตรเสียในรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตร
เลือกตั้ง หก มกราคม สองห้าสี่สี่ เนี่ย บัตรเสียคิดเป็น สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สิบจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นกว่าใบ
นี่คือสถิติบัตรเสียในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาของเรา
เพราะฉะนั้นปีนี้บัตรเสีย ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูจากคะแนนเฉลี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันมันก็ยังอยู่ในค่าเฉลี่ยของบัตรเสีย
อยู่เหมือนกันแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าตรวจสอบได้ไหม
บัตรเสียนี่เกิดจากอะไรบ้าง รวมถึงบัตรจากต่างประเทศจะถูกนับรวมเป็นบัตรเสียด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีคุณผู้ชมรายงานขึ้นมาอีกนะว่ามันมีบางใบอะที่เขากาเอาไว้สองเบอร์ แต่เจ้าหน้าที่มองแล้วบอกว่าเอ๊ะ อันนี้มันเข้มกว่าดูตามเจตนาเอาอันเข้มละกันแล้วให้ให้เลือกเป็นบัตรที่เป็นบัตรดี

มีการร้องเรียนเกิดขึ้นแล้วก็เลยให้กรรมการในหน่วยเนี่ยยกมือกันเลยแล้วกันว่าตกลงให้หรือไม่ให้กรรมการพร้อมใจกันยกว่า ให้ อันเนี้ยคือมันก็ยังมีข้อกังขาเกิดขึ้นเขาก็ร้องเรียนกันในโลกออนไลน์ใน Twitter กันออกมาเรื่องนี้กกต.ครับ อืม คะต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะคะ ครับอืม
ทีนี้มีคนถามถึงเรื่องของคะแนนเสียงในกรุงเทพมหานคร ว่าอยากรู้ว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยที่บอ กว่าโอ้โหเป็นพรรคใหม่มาวินเนี่ยคะแนนเสียงในกรุงเทพมหานครได้ไปเท่าไหร่ คุณผู้ชมครับในกรุงเทพมหานครพรรคอนาคตใหม่ครองอันดับหนึ่งที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดนะฮะ ได้ไปเกือบแปดแสนเสียงนะครับออืมค่ะ อืม นาคตใหม่ได้ไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงตามด้วยพรรคพลังประชารัฐ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบหก เสียงและ
เพื่อไทย หกแสนกับหกร้อยสี่สิบแปด เสียงครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเกิดมาของพรรคนี้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะสำเร็จเหมือนกันเนาะ นะใช้กระแสโซเชียลไทยใช้ทีมงานต่างๆที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วก็ได้คะแนนเสียงไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้คะแนนแบบนำเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ตามแต่ว่าก็ถือว่าสำเร็จที่จะแย่งใช่ ค่ะเสียงหลักๆ
พื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นฐานเสียงเดิมของประชาธิปัตย์เนี่ยมาได้ นะฮะก็เลยกลายเป็นอนาคตใหม่ได้ไปเกือบ แปดแสน เสียงทีเดียวนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครและมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเขาจะจับมือกับยังไงกับพรรคไหนกลุ่มไหนก็บอกว่าเดี๋ยวสักรอจากกกตแถลงสักประมาณบ่ายสองเสร็จน่า จะมีท่าทีจากอนาคตใหม่ว่าเขาจะทิศทางเนี่ยจะอืมค่ะ จับมือ กับพรรคไหนอย่างไรต่อไป นะครับ ใช่ เพราะ เมื่อวานเราก็พยายามถามแหละ แต่เขาก็บอกว่าขอรอดูผลก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไรมาก ยังพูดอะไรไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เห็นคะแนนที่ชัดเจน อืม